มา เขาไปแจ้งความนะ

สุริยเทพมหา อืมนั่นแหละสุริยเทพอะ เขาไปแจ้ง

ลูกป่า เออนะ

ไปรอตำรวจไปรอ ไปรอรับเลย

รวบตึงเองเลย โดนเลย ประกาศที่อยู่ มาข่าว

ชีวิตน้องแยมศูนย์เด็กเล็กอบต.
ห้วยม่วง หลังจากที่มีการโพสต์ขึ้นมาเนี่ยนะคะก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความเสียใจ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันต่างนานาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ถึงเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
พร้อมกับผู้โพสต์ยังเปิดเผยอีกว่าน้องที่เสียชีวิตนั่งอยู่เบาะหน้า ข้
ข้างคนขับแท้ลืมได้ยังไง

อืมผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามกับพันธุ์ตำรวจโทสมควรชัยพงศ์
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรภูผาม่าน
ก็เปิดเผยว่าขณะนี้ได้แจ้งความเอาผิดกับนางสาววิจิตรา
สุดคณาอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ ซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยง
และเป็นคนขับรถคันเกิดเหตุด้วยนะคะ
ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยผู้ต้องหาได้ประกันตัวออกไปในหลักทรัพย์จำนวน

ซึ่งขณะนี้ตำรวจก็กำลังทำการสอบสวน

แล้วก็แม่ของน้องแยมผู้เสียชีวิตด้วย

เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุ

ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตห้วยม่วง
เนี่ยเสียจอดซ่อมอยู่ โดยนางสาววิจิตราสุขนาซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงก็เลยใช้รถยนต์กระบะแคปของตัวเองเนี่ย เป็น รถส่วน ตัวของเขาไปขับรับส่งเด็กนักเรียนเองโดยมีเด็กหญิงประวินทราเราไม่พูดนามสกุลนะคะอายุห้าขวบ อ๋อ ไม่ใช่รถ
นั่งอยู่เบาะหน้ามาด้วยกันกับคนขับ

กระบะท้ายมีเพื่อนนักเรียนนั่งมาอีกห้าคน
ผู้ปกครองแม่บ้านอีกหนึ่งคน

ครูพี่เลี้ยงก็ที่ขับรถมาตัวเองก็เปิดประตูลง
แล้วก็ไปข้างหลังค่ะพาเด็กที่อยู่หลังกระบะลงหมด

เบาะหน้าคู่ไม่มี
ลงปุ๊บปิดประตูไปเอาเด็กข้างหลังลง

ลืมไปเลยลืมเขาไปเลยจนกระทั่ง
ตอนจะกลับบ้านกลับมาที่รถ
เจอน้องนั่งอยู่ในรถข้างหน้าตัวเองแล้วลืม
หนึ่งเก้าห้าหกต้องเปิดประตูได้แสดงว่าล็อก นั่นสิหนู

ทีนี้ถ้าล็อกแบบนี้คือใช้วิธีล็อกแบบ safe safety lock อะ
ว่าว่าที่อื่นเปิด

แต่ห้าขวบมันไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะ ใช่

ส่วนคุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิต

เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดจากความประมาท
ของครูพี่เลี้ยงเองเพราะเด็กนั่งอยู่ข้างหน้า

แล้วจะลืมได้ไงครูพี่เลี้ยงแบบเอาตรง

ด้วยความที่วันนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่
รถน่ะเสียแล้วเขาเอง

แล้วก็คงไม่ได้สนใจข้างหน้าขนาดนั้น
ดันไปเอาแบบน้องที่อยู่ข้างหลังลงก่อน

ส่งเด็กหลายต่อหลายคน อันนี้คือ

รับมา ทิ้งไว้จนกลับ โรงเรียนทิ้งไว้ที่

นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ท่านผู้ชมฮะเราติดตามกันมาเยอะ
เราชอบพูดกันเหลือเกินว่าโทษแบบนี้ให้ประหารโทษแบบนั้นให้ประหาร
เราได้ยินแต่ว่ามีการยิงประหารชีวิต นั่นคือเราได้ยินกันมาตลอด ค่ะ
หรือบางทีเราอาจจะได้ยินว่าฉีดยาให้หลับไปเลย
ซึ่งอันนั้นถ้าสมมุติจะพูดจริงก็คือเป็นวิธีการที่นุ่มนวลสุด
คำถามที่วันนี้คนถามกันเยอะแม้กระทั่งไทยรัฐก็มีการตั้งโพลว่า
คุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับว่าถ้าประเทศไทยมีโทษประหาร
ซึ่งคนเขาออกมาพูดว่ายังไงรู้ไหมฮะบอกว่าไงเอ่ย
เห็นด้วยคนจะกลัวความผิดกันมากขึ้น
คือทำอะไรเราก็รู้ว่าเข้าไปอยู่ในคุกแป๊บเดียว

หรือบางคนก็บอกเฮ้ยอยู่ในเคยเห็นไหม

ออกมาอยู่ข้างนอกเขาใช้สังคมไม่เป็น
วันนี้กรมราชธรรมนะฮะ
บังคับโทษประหารชีวิต
สำหรับนักโทษในคดีฆ่าผู้อื่นอย่างทารุณ

เหตุการณ์นี้นะฮะเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ตอนนั้นคดีนี้เป็นที่พูดถึงกันเยอะเหมือนกัน

ยกเลิกการประหารชีวิตไปแล้วก็ตาม
มันเกิดประเด็นถกเถียงในสังคม
ชาวเน็ตชาวไทยเนี่ย แปลกเหมือนกัน
เห็นด้วย ที่มีการโทษประหารชีวิต
โดยเฉพาะหนึ่งคดีข่มขืน

แล้วก็สี่นักโทษที่มันทำผิดซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซาก

เพื่อให้สังคมจำว่านี่มันคือการทำแล้วเข็ดหลาบ
ขณะที่บางส่วนเนี่ยกังวล
เขาบอกว่าสังคมไทยเนี่ยมันมีอีกประเพณีหนึ่ง

คำว่าแพะยังอยู่ในสังคมไทย

มันมีหลายคดีที่เป็นเคสตาร์ทที่พอสมควรว่า
คนนี้บางทีแค่เป็นคนจน

เราจะได้ยินข่าวกันมาตลอดเวลาว่า
เฮ้ยคนนี้ติดคุกฟรีมาสองสามปี

ตัดสินประหารชีวิตไอ้พวกแพ้พวกนี้ล่ะ
คำว่าตายฟรีก็จะเกิดขึ้นหรือเปล่า

เขาเปิดแถลงการหลังกรมราชธรรมเนี่ย

ตามคำพิพากษาของศาลด้วยการประหารชีวิต

ชายอายุ ยี่สิบหก ปีตอนนั้น
ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นอย่างทารุณ

เมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ว่าไปเนี่ย
เราไม่ได้อ่อนข้อหรือยกโทษให้กับผู้กระทำความผิด
แล้วก็วงเล็บด้วยที่เป็นธรรมแต่เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบวิธีการลงโทษ
หรือการการแบบว่าประหารชีวิตเขาน่ะ

เขาบอกว่าเราเรียกร้องเพื่อการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบ

เขาบอกวิธีไม่มีหลักฐานใด
ว่าโทษจะประหารจะส่งผลให้บุคคลยังคิดก่อนกระทำความผิดอย่างชัดเจน
ที่ทางการไทยคาดหวังว่า
มาตรการเช่นนี้จะช่วยลดการก่ออาชญากรรม

ที่พวกเราบอกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยเนี่ยเราเข้าใจกันผิด
โทษประหารนับเป็นการลงโทษที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม
และก็ที่สำคัญเนี่ยย่ำยีศักดิ์ศรีมากที่สุด
ไม่ได้เป็นคำตอบสำเร็จรูป
ที่ช่วยแก้ปัญหาถ้าเราต้องการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว
หลังผ่านไปเกือบสิบปีที่ไม่มีการประหารชีวิต
การประหารชีวิตครั้งนี้นับเป็นการถดถอยสำคัญในรูปแบบ
เส้นทางไปสู่การยกเลิกการประหารชีวิตของไทย
รัฐบาลไทยต้องยุติแผนการใดที่จะประหารชีวิตประชาชนอย่างต่อเนื่อง
และจัดทำความตกลงชั่วคราวเพื่อยุติการโทษประหารชีวิต
ทางด้านอื่นแคทเทอรีนเกอร์สัน
เจ้าหน้าที่ฝ่ายลนรงค์ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
เรื่องนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
แล้วก็มีการละเมิดสิทธิจะมีชีวิตรอดอย่างน่าละอาย
เป็นเรื่องน่าตลกที่ประเทศไทย ละเมิดต่อพันธกิจที่เคยสัญญา
แล้วก็จะเดินหน้าสู่การยกเลิกโทษประหารชีวิต
เพื่อปกป้องสิทธิแล้วก็ชีวิตของการอยู่รอด
เอาง่ายคือระดับสากลเขากลับว่าเขาไม่เห็นด้วย
แต่โอเคล่ะถ้าสมมุติประชาชนทั่วไปอย่างเรา
เราอาจจะรู้สึกว่าเออประหารชีวิตไปซะประหารชีวิตไปซะ
อันหนึ่งคือคนตายเขาก็มีสิทธิ์ของเขานะ
ที่เขาจะไม่ถูกล่วงละเมิดด้วยการถูกฆ่าอย่างทารุณ

วันนี้เขาจะเราเลือกด้วยการที่ฉีดยา
อันนี้แบบว่าเป็นประหารชีวิตแล้วแล้วคดีอื่นล่ะ

อย่างเมื่อก่อนเราใช้ฟันคอใช่ไหมคุณมดดำประเพณีโบราณใช่ไหม
แล้วก็เพิ่งจะมายิงเป้าในช่วงที่มีปืนแล้วเนี่ย
ซึ่งคนสุดท้ายที่โดนยิงเป้าไปรายสุดท้ายก็เมื่อปีสี่หกอย่างที่มดดำบอก

ก็วิธีการของเขาเนี่ยก็คือก็นำเข้ามาเขาฉีดยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็
แล้วก็อาหารอยากกินอะไรก็มีผู้ทำพิธีกรรมทางศาสนาให้
ใช่ไหมฮะให้เขียนพินัยกรรมให้ทำอะไรทุกอย่างเลย

นี่คือขั้นสุดท้ายเขาจะฉีด
ยาผงละลายน้ำ ยี่สิบ ซีซี ให้กล้ามเนื้อคลายตัว

แล้วก็ถึงจะเป็นที่เป็นสารโพแทสเซียมคอรายที่ทำให้ตาย

เมื่อก่อนนี้จะเป็นแบบกระตุกฟูมปากเลยนะ
ที่ใช้ไฟฟ้าที่อเมริกา
ที่อเมริกาเองก็ยังมีโทษประหารอยู่ในบางรัฐนะ
ไม่ได้ไม่ได้บางคนเขาบอกว่าทำไมเมืองนอกไม่มีมีค่ะมี
บางรัฐก็มีบางประเทศก็ยังมี
อย่างสิงคโปร์เนี่ยขโมยของก็โดนเขี้ยน
คือจริงมันก็ควรมีกฎหมายอะไรที่ค่อนข้างรุนแรง

ของเราเนี่ยคนพอได้รับอภัยโทษอะไร
พอประหารก็จะมีการออกมาโต้แย้งว่า

ก่อนที่เขาจะฉีดยาเนี่ยเขาก็ได้ถามนะ
ว่านักโทษเนี่ยอยากจะอะไรบ้าง

ถูกอันนี้คือนักโทษเนี่ยชื่อคุณเออ
ธีรศักดิ์หลงจริงถูกต้องไหมครับ

วันนี้ไทยรัฐเขาก็ได้เอามาลงในไอจีเหมือนกัน

เขาก็บอกว่าหลังจากทราบคำสั่งประหาร ชีวิตเนี่ย

โดยให้ติดต่อไปยังญาติพี่น้อง ค่ะ
เพื่อแจ้งข่าวแล้วก็กล่าวคำอำรา
โดยได้ร้องขอข้าวเหนียวไก่ย่างเป็นอาหารมื้อสุดท้าย
หลังกินอิ่มจึงนำตัวไปเข้าห้องฉีดยาพิษ
เพื่อบังคับโทษตามคำพิพากษาให้ประหารชีวิต
ซึ่งนักโทษรายดังกล่าวเขาบอกว่าสีหน้าก็เรียบเฉย
เพราะว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกว่าจะต้องโดนโดนฆ่าตายอะไรอย่างนี้

จะต้องมียา คลายกล้ามเนื้อ มียา คลายยาคลายประสาทคลายสารพัดอีกไปหลับไปหลับอ่า ยา นอนหลับอืม ใช่
นะฮะแล้วก็บอกว่าเออเขาก็เฉยนะ

คือเขาก็รู้แล้วว่าวิธีการเป็นยังไง
คือต้องบอกอันนี้เป็นเรื่องของกฎใช่ไหม

อันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องตายเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นำข่าวนี้มาเล่าเพื่อเตือนแฟนบอลทั้งหลาย
ที่ชอบดูบอลแล้วก็ลงทุนไปด้วย

เรื่องนี้เกิดเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา

คุณเทิดศักดิ์อ่อนสิงอายุสี่สิบปีเท่านั้นเอง

สวมเสื้อฟุตบอลสีแดงทีมชาติสเปน

ติดหนี้พนันอยู่ที่วัดสิงห์นู่นเลยอะต่างจังหวัดเนี่ยนะ ตำบลมะขามเท่าอำเภอวัดสิงห์ปัญหาของเขาก็คือเล่นพนันฟุตบอล ติดอยู่แปด

ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นี่คุณพ่อคุณแม่เขา

เพื่อพบกับพ่อแม่ว่าผลจากการฆ่าตัวตาย
เรื่องพนันบอลเนี่ยเป็นยังไงนะฮะก็ตามข่าวไป
ปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นยังโศกเศร้า

โดยไม่มีการปรึกษาปัญหานี้กับครอบครัวแต่อย่างใด

ในในโรงเก็บของ

ก็บอกว่าหลังจากลูกจากไปทุกคนมีอาการซึมเศร้า
ตนและสามีต้องไปที่โรงพยาบาลจิตเวท

เพราะถ้าไม่ไปหาหมอจะร้องไห้ตลอดเวลา

ซึ่งตั้งอยู่หน้าศพในวัด

คนต่างจังหวัดเขาจะรู้สึกว่าเออกลัว

ตนและสามีไม่รู้เลยว่าลูกชายเล่นการพนัน
เพราะเรื่องส่วนตัวลูกชายไม่เคยบอก จนมาก่อเหตุเหตุสลดขึ้น ตอนนี้ทุกคนเริ่มทำใจได้บ้างแล้ว แต่ยังสะเทือนใจทุกครั้งที่นึกถึงโหดร้ายมากนะคุณพ่อผู้ตายบอก

คุณพ่อขอเตือนนักพนันทุกท่านนะ

ลูกตายไม่มีใครมีความสุขหรอก

ได้ไหมอะ ก็ไม่รู้แหละ คือบางที
เวลาคนเล่นเล่นแบบเกินตัวไปมาก
มันเยอะเกิน คือหวังว่าจะได้อย่างพี่ซื้อลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเนี่ย
พลิกถูกรางวัลสองตัวห้าปีถูกครั้งหนึ่งอะ
พี่ น้อยมากโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่อันดับที่

อ้าวเดี๋ยวช่วงต่อไปฮะนี่มีข่าว
ทุกวันนี้คนเราแบบว่ามีพฤติกรรมอะไรแปลก

พฤติกรรมนี้เด็กอายุไม่ถึงสิบขวบ

พ่อบอกว่าอย่างไรรู้ไหมอ๋อดื่มเป็นประจำนั่นแหละ
ต้องคุยกันหน่อยล่ะค่ะเรื่องนี้ต้องคุยกันหน่อย

เออคนก็ไปอินกับถังเช่าเหลือเกิน
บางทีไปเห็นหนอนไม้ไผ่ก็บอกเป็นทางเช่า
เจอแล้วถังเช่าอยู่ที่อำเภอนู้นจังหวัดนี้เยอะแยะไปหมด

นี่ไง ถังเช่าเมืองไทยทำได้แล้วนะฮะ
มหาลัยเกษตรสามารถทำถังเช่าได้แล้ว
แต่เราไม่รู้ว่าคุณภาพมันจะไปสูงเท่ากับ
แต่คำว่าถังเช่าเนี่ยมันเป็นกระแสวงกว้างเหลือเกิน

ผู้สื่อข่าวเขาเลยบอกว่าเมื่อวานี้วันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ย
เหตุการณ์เกิดที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ
นายแพทย์ชำนาญด้านระบาดวิทยา
เขาบอกว่ากรณีมีผู้ป่วยเป็นชาวเขาเผ่ามงค์

จำนวนเก้าคนหรือเก้าราย
รับประทานหนอนไม้ไผ่
ซึ่งเมื่อหนอนไม้ไผ่มันแห้งตายปุ๊บ
แม่มันก็ช่างเหมือนถังเช่าเหลือเกิน
มันเหมือนถังเช่า มันเหมือนถังเช่าที่เรานำเสนอกันเนี่ยแหละถังเช่าถังเช่าเนี่ยแหละ
ในที่สุดจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาล

หลังจากที่ทานหนอนไม้ไผ่แห้งตายเนี่ย

เกร็งกระตุกแขนขา

คือชาวเขาเผ่ามงค์เนี่ยจัดพิธีไหว้ผีในช่วงเย็นมีการเลี้ยงอาหารภายในหมู่บ้าน
ก็แน่นอนว่าเขาก็มีเมนูของเขาเมนูของเขาหมูต้มแล้วก็สุรา
รวมทั้งอาหารจานเด็ดอันนี้ถือว่าเป็นอาหารจานเด็ดในงานของชาวเขา
พวกเขาเลยล่ะหนอนไม้ไผ่ตายแห้งนะมีหนวดงอกยาวนี่คือเมนูเด็ด
ชาวบ้านคือความคิดของทั้งหมดคิดว่าเนี่ยแหละตายหมู่บ้านเขา
มีถังเช่าแล้ว ถังเช่าแล้ว หรือสมุนไพรบำรุงกำลังของท่านชาย
หนุ่มร่างกำยำแต่ละคนนี่คือเป็นนุ่มผู้ชายที่แข็งแรงหมดนะฮะ
หนุ่มร่างกำยำเนี่ยจำนวนเก้าคนหยิบกินกันแบบว่าโอ้โหดิบเลย
คนละตัวสองตัวผ่านไปไม่นานผู้ที่เปิดพิษดารทั้งเก้าราย
เกิดอาการอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าคืนใส่อาเจียนอย่างหนัก
ไข้หนาวสั่น คนที่กินเข้าไปมากก็อาการเนี่ยถึงขนาดชักเกร็งเลยนะฮะ
จึงรีบพาไปที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้แต่ในที่สุดอาการไม่ดีขึ้น
ก็เลยต้องเข้าเอาส่งต่อที่โรงพยาบาลแม่สอดนะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
คุณหมอเขาบอกต่อว่าสาเหตุจากพิษของหนอนไม้ไผ่ที่ตายแล้วเนี่ยจนลากงอก

ไอ้ที่มันลากงอกมันคือเชื้อราแบบเต็มตัว

เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยอาการทั้งหมดมันก็จะเกิดขึ้น
อย่างที่บอกขึ้นใส่อาเจียนอะไรอย่างนี้มันก็จะเกิดขึ้น
หากรับประทานไปมากเท่าไหร่พิษมันก็เยอะเท่านั้น

มันเหมือนเหมือนกันนะมันแอบเหมือนถังเช่าเหมือนกันนะฮะ

หลังเมื่อมีช่วงหนึ่งทุกคนตามหาถังเช่า

มันมีจริงมันมีจริง บางคนบอกเนี่ยแหละถังเช่าเมืองไทยถังเช่าเมืองไทย
ไปดูเพจเพจนึงนะคะเขาลงภาพเขาบอกว่า
ผมเป็นคนเจอครอบครัวนี้ที่ชวนลูกไปกินเบียร์
ผมรับไม่ได้จริงน้องยังเด็กมากอายุไม่น่าเกินสิบขวบนะคะเป็น

แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ให้ลูกกินต่อไป ผมก็เลยแอบถ่ายแล้วนำมาลงเพจเพจผมเป็นเพจเล็กต้องอาศัยสื่อพันธมิตรเนี่ย เออ
กันตีข่าวครับจะได้ช่วยเหลือน้องอุ้ยตายตัวเล็กมากอะ ผมขอไม่ออกนามนะคะเพราะผมอยู่บริเวณร้านค้าแถวนี้เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย คือสรุปแล้ว
ขอใช้ในนามเพจคนข่าวออนไลน์นะครับ
ร้านนี้อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
พ่อเป็นคนพาลูกมากินเบียร์
แล้วพอเขาถามเขาบอกว่ากินประจำ

พ่อเป็นคนพาลูกไปกินเองผิดหรือไม่ผิด
ผิดสิคะเด็กอายุสิบขวบโดนอยู่แล้ว

นี่เลยค่ะคุณผู้ชมแอบตั้งก่อนแอบตั้งก่อน

ที่จะช่วยเติมความสุขให้ตลอดการเดินทาง

เจ๊ลองกอดดู นิ่มมากหนูบอกเลย
เออน่ารักนิ่มคุณภาพดีนะ
แล้วแฟนข่าวใส่ไข่อยากจะได้มั้งต้องทำไงจ๊ะ
ง่ายเลยฮะง่ายเลยจริงวันนี้คุณไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลชนิดใดก็ได้

รับสิทธิ์แลกซื้อตุ๊กตาน้องถังออสตาเนี่ยนะฮะ
ตัวในราคาเพียงเท่าไหร่คุณรู้ไหม
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ซึ่งปกติเนี่ยตัวหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทเลยนะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอตุ๊กตาน้องถังออสตาร์เนี่ยยังมาพร้อมกับคูปองส่วนลด
เพื่อใช้จ่ายในปั๊มเชลมูลค่ากว่าสามร้อยบาท
สามารถใช้ได้กับปั๊มเชลที่ร่วมรายการทุกปั๊มเลย

อกจากนี้ยังมีสิทธิพิเศษสำหรับท่านที่เป็นสมาชิก
เชลคลับสมาร์ทนะฮะใบเหลืองนี่พี่เหมียวก็มี
เนี่ยแล้วอยากมีน้องตุ๊กตาน้องถังไว้กอดแบบนี้นะคะ
ก็ต่อที่หนึ่งเราก็ใช้คะแนนสะสม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน
ส่งตรงถึงบ้านเลยในมูลค่า ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท

อ่าต่อที่สองค่ะสมาชิกเชลคลับสมาร์ทนะคะ
เติมน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดใดก็ได้ครบทุก เจ็ดร้อย บาทนะคะ
ก็รับสิทธิ์แลกซื้อตุ๊กตาน้องถังออสตาร์ได้ครั้งละ สอง ตัวต่อใบเสร็จด้วย

อันนี้ส่งในเว็บแต่ว่าตัวอื่นเราแลกได้ที่ปั๊มเลย
กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะฮะ จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย
ถ้าใครที่อยากมีตุ๊กตาน้องถังเพื่อนเดินทางของคุณ
ต้องค่ะก็อย่าลืมนะคะตุ๊กตาน้องถังมีทั้งหมดห้าแบบด้วยกันค่ะ

เอาล่ะช่วงหน้าหลายคน เราพูดถึงน้องเพลง
น้องเพลงเนี่ยพี่ตูนอธิดา

ก็ได้เป็นแฟนกับหวานใจของลูกเสียหนู
เสียหนูนะก็คือคุณหนูนั่นแหละคุณหนูคุณหนูนะครับ

อันนี้ลูกชายของเขา พ่อเขา คือยัง
ห่วงไหมห่วงน่าจะห่วงลูกสาวไหม ห่วงแน่ เออแง่แล้วเนอะ สาวคนเดียวด้วย เอ๋ชมสวัสดิ์
ดี๋ยวมาดูกันช่วงหน้าค่ะ

ไหนเล่ามาแซเล่ามาแซ
คู่นี้เขาปกติเนี่ยคุณนายตู่

เวลาจะมาเยี่ยมลูกทีนี้น้ำตาตก

มันสมัยนี้ใช่ไหมเด็กเขาก็เป็นอิสระ เราก็อยู่กับแม่ตลอดนะ

เอ้าจ๊ะเอ๋เจอลูกบนลิฟต์ลูกหนีมาแคสละครเองอะไรอย่างนี้
นางก็จะหน่อยทำไมไม่บอกแม่ก่อนลูกจะมาแคสทำไม
แต่คืนอื่นลูกสาวก็อยากจะใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปนึกออกปะ
ถ้าอยู่กับแม่เนี่ยสมมุติเสื้อตัวเดียวกันเนี่ยเหมือนกันเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
ยังต้องซื้อรูปตัวเขาตัวเลยนะ
คือนันทิดามีความโรคจิตเอาง่ายแหละนะฮะ
คือจนคนเดียวไม่คิดว่าสรุปแล้วเนี่ยพี่ตู่เขาจะยอมให้ลูกสาวเขาไปมีแฟนได้ไง
แล้วแฟนของลูกสาวเขาเนี่ยจะต้องเป็นใคร
จนในที่สุดก็มีข่าวออกมาบอกว่าเป็นคุณเป๊กเสรณีชาญวีรกุลเป็นทายาทที่สามเนี่ย

พ่อของคุณเป๊กก็คือคุณหนูอนุทินชาญวิรากุล
ตอนนี้คนก็เลยไปถามคุณตู่นันทิดา
คุณตุ๋ยดาเขาบอกว่าทราบเรื่องนี้มานานแล้ว

พี่ให้เกียรติในการตัดสินใจของน้องเพลงมาตลอดในทุกเรื่องนะคะ
เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องเพลงเขาจะบอกคุณแม่ตลอด
กับน้องเป๊กเป็นเพื่อนของเพลงมาก่อนหกปีแล้ว
แล้วก็เป็นเพื่อนกันช่วงนั้นก็ต่างคนต่างเรียน

ต่างมหาลัยก็แต่ว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
เขาบอกอย่างนี้ไปเที่ยวด้วยกันก็ไปมา
ก็กลับมาอย่างที่ลูกบอกว่ากลับมาเจอกันอีกทีนึง
มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนนิยายเลยเนาะ นันทิดากูหัวเราะ เป็นเพื่อนไม่ได้จีบกัน แต่ก็อะไรที่เป็นสิ่งที่เขาสบายใจจะเรียกว่าพิเศษหรือ

ใช้คำนี้ดีกว่าเนอะก็ตามใจดูสิ ไม่ใช่นี่แม่ แม่พี่ตู่ยังอยู่แบบว่า ยังอยู่แบบนั้นเลย คุณไม่เหมือนพ่อเลย นี่แม่คุณนี่แม่ แม่พี่ตู่
ส่วนคุณเอ๋เนี่ยเหมือนกับว่ายากทุกเรื่องค่ะ

ก็อันนี้เราเข้าใจนะคะแต่ยังไม่เห็นพูดอะไรมาก
อย่างที่บอกว่าพ่อแม่ทุกคนเขาก็ห่วงลูกนั่นแหละ
ห่วงลูกหมดแต่ว่าคนนี้ยากนะ

ก็ต้องผ่านด่านคุณพ่อไปให้ได้ก่อน
เนื่องจากคุณพ่อเนี่ยเขาห่วงลูกเขาหนักมาก
แล้วก็เคยพูดตั้งแต่น้องเพลงยังเด็กว่า

เด็กเลยว่าเขาก็จะตัวคุณพ่อเองนะพ่อจะไม่ให้ลูกสาวแต่งงานเราจึงได้ตอบกลับไปสั้นว่าที่พ่อล่ะ

นางธิดาตอบกลับไปหาคุณเอ๋ว่าแล้วทีพ่อล่ะ

ธิดาบางทีพูดน้อยแต่ต่อยหนักเหมือนกัน

ยังไงนี่ลูกนะแล้วที่พ่อล่ะ
แต่คุณพ่ออย่างนี้จะแพ้ทางลูกสาว
ตามใจกลัว

คนยังส่งมาถึงเรื่องโทษประหาร

คนที่เขียนในนี้มาที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย
เห็นด้วยทุกคนเลยอะ

พี่เวียอ่านอยู่ตลอดเนี่ยคุณผู้ชม

โอ้ก็ดีแล้วดีใจกับพี่เวียกับน้องเบลล่าด้วยนะคะก็

หน้าเขาเปี่ยมสุขมากเลยนะพี่เวียนะ
เขาบอกล่าสุดเห็นมีโอกาสไปเจอเบลล่าก็บอกว่า
ตั้งแต่กลับมาจากอเมริกาก็ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
จะมาเจอเพราะว่าเราไปทำงานด้วยกันครับ
แล้วก็ถ่ายรูปแต่รูปในวันที่เจอเนี่ยไม่ค่อยสวยเลย

รูปในสต๊อกเยอะมากแล้วค่อยปล่อยออกไป
แต่นางแบบบอกว่าขอเปลี่ยนจากคำว่าดีให้เป็นสวยได้ไหม
คือต้องไลน์มาบอกก่อนครับว่าจะให้พิมพ์ว่ายังไง

ตอนนี้เหมือนเปิดมากขึ้นหลายคนก็เลยอยากได้ยินคำว่าเป็นแฟนให้มันให้ชื่นใจหน่อย

ผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำใดคำนึง
อายุขนาดนี้แล้วก็มองไปเรื่องอนาคตมากกว่า

ถ้าเราอยู่กับใครหรือคนที่อยู่ข้างเราแล้วมีความสุขที่สุด
เราก็คงจะมีครอบครัวไปเลยดีกว่าครับ อืม
น้องโอเคใช่ไหมที่เราสนิทกันโดยไม่ใช้สถานะ

ความรู้สึกมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเรามีความหวังดีให้กัน
สนับสนุนในสิ่งดีในอาชีพของเรา
คอยแนะนำกันซัพพอร์ตกันเต็มที่เป็นกำลังใจให้กันไป

ครึ่งปีหลังจะมีทริปไปพักผ่อนด้วยกันไหม

ปลายปีเป็นช่วงที่เขาคงให้ผมไปเที่ยวบ้างแล้ว

จริงเขาก็เคยคุยว่าอยากจะไปพักผ่อน
เขาอาจจะมีเพื่อนมีกลุ่มที่นัดกันไว้แล้ว

กรี๊ดนี่ดูนิโคนิโคนิโคกับสอนรามนะฮะ เขาบอกว่าสรุป
คุณสอนรามเขาโพสต์ที่บอกว่าประกาศเลิกไป
กันตั้งแต่เลิกไปตั้งแต่มีนาแล้วนะฮะ
ปรากฏว่าในในอินสตาแกรมเนี่ย
นิโคเขาก็ได้โพสต์เป็นคำสั้นเหมือนกับเป็นคำที่บอกว่า
ชีวิตก็เหมือนกับการขี่จักรยานทรงตัวเข้าวัดแล้วต้องเคลื่อนไปข้างหน้า
อันหนึ่งก็บอกว่าสัญชาติยานผู้หญิง
ผู้หญิงมีสัญชาติยานและสัญชาติยานของฉันนั้นถูก
มันก็ดูเป็นเหมือนกับมีอะไรมากกว่าการที่จากกันด้วยดีใช่ไหม
แล้วก็มีผู้ใช้ไอจีไลน์หนึ่งเข้ามาโพสต์ข้อความในไอจีของนิโคนะฮะ
ว่าพี่กี้บอกเลิกพี่หนุ่มวันที่สิบมีนาทะเลาะกันเรื่องครอบครัว
พี่กี้บอกเลิกพี่หนุ่มพี่หนุ่มตามงอพี่กี้หลายครั้งไม่คืนดี
พี่หนุ่มเฮิร์ตตัดผมสั้นเพ้อลงไอจีแต่พี่กี้ชิลสบาย
จนผ่านมาสักพักพี่หนุ่มเริ่มดีขึ้นและคุยกับผู้หญิงคนใหม่เดือนมิถุนา
พอมีข่าวพี่กี้ก็เริ่มโพสต์อะไรแปลกอันนี้ดูเป็นวงในอะไรพี่
มีเขาบอกไม่คนนี้คือเข้าข้างสอนราม

คือวันนี้เนี่ยพี่สอนรามไปออกงานนะคะ
แล้วก็ไปเจอมาเนี่ยคุณสอนรามก็บอกว่า
ด้วยความที่เราสองคนก็ไม่อยากให้มีข่าว
รวมถึงอยากใช้เวลาในการรักษาความรู้สึกของแต่ละคนด้วย

เราสองคนก็เหมือนคนปกติทั่วไปต่างคนก็เสียใจด้วยกัน

ขออนุญาตไม่ชี้แจงว่าเป็นเรื่องอะไร
เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคน
สำหรับแฟนคลับที่เชียร์อยากให้กลับมาคืนดีกัน
ผมก็ต้องถือโอกาสตรงนี้ขอขอบคุณ
ทุกกำลังใจที่ส่งมาทำให้เราสองคน

ตอนที่ตกลงกันมีทะเลาะกันไหมนักข่าวก็ถามนะคะ
สอนรามบอกว่าในระยะเวลาของการคบกัน
คือผมคงให้คำจำกัดความง่ายแล้วนะครับ
ว่ามันก็เหมือนคนปกติทั่วไปธรรมดานะครับ

เข้าโรงพยาบาลหลายคนก็ตีความว่าป่วยเพราะเศร้ากับเรื่องนี้

เอาเป็นว่าผมขอชี้แจงเท่าที่พูดกันแล้วกัน

อาจจะต้องขออนุญาตว่าผมไม่สามารถตอบแทนได้จริง
ความสัมพันธ์ที่แยกกันไปนั้น
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาแยกกันไปเลย

หลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มห่างกัน
ส่วนตอนที่ผมโพสต์ไอจีชี้แจง
ก็ไม่ได้บอกกี้ก่อนล่วงหน้า

มันเป็นสิ่งที่ผมควรจะต้องชี้แจง

สอนรามบอกว่าผมว่าการแยกกัน

ยังไม่จบอะยาว มากเลยอะเอาเอาเรื่องข่าวที่เติร์ดเติร์ดเติร์ด อะเหตุผลที่ตัดสินใจโพสต์ชี้แจง ใน ไอ จี เพราะว่ามีกระแสข่าวว่าคบซ้อนใช่ไหม นักข่าวไป ถามแบบ นั้นแฟนคลับ ข่าวอะไร เออ หมายถึงสอนรามคบซ้อน อ่า ก่อน

มันค่อยมันค่อนข้างสร้างความเข้าใจผิด

คบกับน้ำฝนทวีพร

ส่วนน้องน้ำฝนนั้น

ไม่ทราบที่มาที่ไปยอมรับว่าเป็นข้อความจริงครับซึ่งผมก็ชี้แจงใน ไอ จี ไปแล้ว ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธ เขาว่า ยาวมากยังไม่หมดนะคะ คุณผู้ชม ลองตามหาอ่านข่าวได้เพราะวันนี้ ยาว ละยาวละยาวละ ยาวละ พอละพอละพอละไปดูในบันเทิงไทยรัฐเอาด้วยกัน ไม่เอาละ ไม่เอาละ เขาเลิกกันแล้วให้มันจบจบ ไปเยอะยาว มากยาวมาก ใช่ถูก เอาแล้วที่ตอนนั้นมาออกรายการช่องวันที่ร้องห่มร้องไห้

อ่านไปก่อนหรือเปล่า ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์

ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งพี่หนุ่มแล้วก็พี่กี้แล้วกันค่ะ

โอเคช่วงหน้าค่ะ
สนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิดใหม่
จัดการสิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ
เนี่ยมีการถามแพทย์เนี่ยนะว่าสามีตอนนี้ก็ถูกจองจำอยู่เนี่ย
ความสัมพันธ์เป็นยังไงเราก็ไปสัมภาษณ์แพทย์เลยนะคะ
ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับเบนท์เรสซิ่งเนี่ยเป็นยังไง

เรื่องคดีเนี่ยแพนว่าเร็วนี้แล้วล่ะ

พอแพทย์แยกกับทางบ้านของพี่เบ้นนะคะ

การพูดคุยการอะไรกับคุณย่าแม่สามีอะค่ะ
รวมถึงกับครอบครัวฝั่งเขามันน้อยมาก

แพทย์ก็บอกเลยนะคะว่าเรายังรักแล้วก็เป็นห่วง
แต่มันยังไม่มีความผูกพัน สารสัมพันธ์

ถ้าได้อยู่ด้วยกันเราคงต้องคุยกันอีกยาวเลยนะคะ

บอกว่าบอกตรงว่าคบกันถูกใจกันมันเร็วมาก

ท้องแต่งถูกใจกันท้องแต่งอยู่ด้วยกันสามเดือน
แล้วพ่อก็ไม่อยู่แค่นี้เลยนี่เลยนะฮะ
ถ้าถามใจแพทย์ก็ว่ายังเป็นรักและเป็นห่วงเนี่ยนะ

มันก็ต้องมาถามความต้องการของกันและกัน

แต่พอเรามีภาระมากและเห็นอะไรหลายอย่างมากขึ้น

แล้วก็นับวันรอให้กลับมาคุยกันจริง

เรากลับมาเจอมดดำกัญชัยกันได้
ในมูไนท์ คืนนี้
เป็นบุคคลที่ดังมากในโลกออนไลน์
รวมถึงแม้กระทั่งรายการวิทยุที่มดดำจัด

ผู้ชายคนนี้เป็นการเปิดตัวเขาครั้งแรกในรายการทีวี
เขาชื่อว่าหมีเพื่อนผี

เรื่องราวของเขาเนี่ยขอบอกเลยว่า
คุณฟังเป็นมูไนท์ที่แบบว่าสัมภาษณ์ที่แบบว่าเพลินมาก

เด็กบางเรื่องเนี่ยยังมีตัวตนจริงอยู่เลยนะฮะ
เช่นเพื่อนของเขาเนี่ยเล่นเด็กเล่นซ่อนแอบกันหรือเปล่า
แล้วไปเล่นไปหลบกันตามเมน

ปรากฏว่าเป็นเรื่องของพี่สวย

หรือแม้กระทั่งบางเรื่องที่เขาเจอมาเนี่ย

นี้จะมาปรากฏตัวครั้งแรก

ทำไมเขาถึงดังมากในโลกออนไลน์

สวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ